บ้างหลายคนเป็นห่วงมากันเยอะเลยนะคะ

เมื่อวันก่อนค่ะเราบอกว่าพี่หนุ่มไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้กลับมาจัดรายการข่าวใส่ไข่แล้ว
ก็เลยได้โอกาสนะคะขอคุยหน่อยพี่หนุ่มจ๋าเป็นยังไงบ้าง
เป็นห่วงเป็นห่วงจริงค่ะ
คุณผู้ชมพี่หนุ่มเนี่ยเล่าว่าหายไปพักรักษาตัวกว่าสองสัปดาห์ค่ะ
จากอาการหินปูนในหูมันหลุดออกมา
ตอนนี้ค่ะก็ทานยาแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
พอดีขึ้นหน่อยค่ะก็เลยกลับมาจัดรายการข่าวใส่ไข่ได้
โรคนี้ค่ะกำลังดีขึ้นนะไปหาหมอมาเมื่อวานนี้
ไปหาหมอมาแต่ดันได้มาอีกโรคซะงั้นคุณผู้ชม
พี่หนุ่มเนี่ยเล่าว่าไปตรวจเลือดมาแล้วปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยบอก

ตอนแรกได้ยินก็ตกใจเหมือนกันนะ

โรคเนี่ยรุมขนาดนี้เจ้าตัวจะว่ายังไง
ไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะจากรายการข่าวใส่ไข่จ้า
เกี่ยวกับการพักผ่อนด้วยแล้วก็แก่ด้วย
อันนี้คือตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรกันแน่
หนึ่งไอ้สะเก็ดหินปูนในหูหลุดออกมา
กับไอ้ตัวฮอร์โมนเพศชายแต่ผมที่มันหายไป

ไม่ใช่สิงงหรือว่าแบบว่า
ชีวิตไม่มีความสุขชีวิตไม่มีความสุขหงุดหงิด
อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างนี้

เพียงแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญ
แล้วก็จะมีอาการแบบอาจงอาเจียนบ้างอะไรอย่างนี้

มันไม่ต้องได้รับฟังเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป
นรกมาถึงก็เอาเลยนะอีบ้า มันก็ทำให้เราได้
ดิฉันว่าถ้าจะเพิ่มความหงุดหงิดไม่ใช่จากตัวโรคหรอกค่ะพี่มด

เห็นมานั่งเถียงกันอย่างนี้ในรายการมีความสุขนะคะ
คุณผู้ชมค่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมพี่หนุ่มไปอ่านข่าวจัดรายการตอนกลางวันได้
แต่ทำไมตอนเย็นมาจัดรายการไม่ได้
พี่หนุ่มบอกว่าที่อ่านข่าวไหวเพราะอะไรรู้ไหม
อัดยาเข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอตกบ่ายเนี่ยมันมีอาการแบบเขาเรียกว่าน็อกยา
หนุ่มก็เลยบอกว่าเออมาจัดข่าวใส่ไข่ตอนเย็นไม่ไหวจริง
เพราะมันเกิดอาการแบบนี้แหละคุณผู้ชมแต่ตอนนี้พี่หนุ่ม
ก็น่าจะรักษาตัวแล้วนะคะก็ค่อยแล้วกันค่อยปรับไป
ด้วยความเป็นห่วงจริงค่ะพี่ค่ะ